วันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยกับเหล่าผู้ประกอบการนะครับถึงเส้นทางธุรกิจจากวันแรกเลยจนไต่ระดับสู่ความสำเร็จ
และธุรกิจวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันโอ้โห แค่พูดชื่อร้านขึ้นมา น่าจะ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเราน่าจะรู้จักชื่อร้านนี้เป็นอย่างดี
ทำยังไงเริ่มยังไงมีความยากง่ายอุปสรรคอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับคุณเอครับ บุญตงกี่เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จักเลยให้คุณเอเล่าหน่อยบุญตงกี่ขายอะไรทำธุรกิจอะไรฮะ ครับ สวัสดีครับ
คือบุนงกีเนี่ยเป็นร้านอาหารจีน ที่มาจากสิงคโปร์ที่มี จุดเด่นเนี่ยเป็นข้าวมันไก่ครับ อืม
คือเราเราพยายามไม่บอกตัวเองว่าเราเป็นร้านข้าวมันไก่ โดยเฉพาะ ครับ
คือจริงๆเนี่ยเอ่อเราเป็นร้านอาหารจีนพื้นบ้านของสิงคโปร์เนี่ยครับอาหารจีนง่ายๆ
แล้วก็มีจุดเด่นจานหลักเป็นชูโรง คือตัวข้าวมันไก่ ครับอ๋อ
อย่างนี้ผมและคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะเข้าใจผิดแล้วนะ ถ้าคิดว่าบุญตง กิเป็นร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์
ไม่ใช่เป็นร้านอาหารจีน จากสิงคโปร์ ที่มีเมนูเด่นคือข้าวมันไก่สิงคโปร์ ครับ ครับ อ่า

ประเทศไทยอย่างเดียวครับ มีเป็น สิบสาม สาขาเป็น ของบริษัทบุนฮงกิประเทศไทย ครับอื

ปีนี้ปีที่ เก้า แล้วครับ ร้านเนี่ยเปิด ห้าเจ็ดแต่ เราเริ่มเนี่ยคุยกับทางสิงคโปร์เนี่ยครับ

ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือผมชอบไปเที่ยวสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทานที่ร้านบุนงกี
ได้ไปทานแล้วก็ติดใจว่าเออ รสชาติมันมันแตกต่างจากบ้านเรา นะครับอืม
แล้วก็ไปทีไรก็ต้องไปทานก็เลยคิดเอ๊ะตลาดเนี้ยคิดว่าน่าจะทำที่เมืองไทยได้
โดยเฉพาะบางทีเนี่ยผมผมไปทานที่ร้านเขาเนี่ย
ผมก็เห็นรถทัวร์ที่มาจอดเนี่ย เขาพาคนไทยมาทาน แล้วก็มาตลอดเลยผม เออ
คือถ้าคนไทยซื้อโปรแกรมทัวร์ไปเขาก็จะพามาบุญตงกี่นี่แหละ
ใช่ผมก็คิดเอออย่างนี้ก็ไม่น่าจะยาก
ถ้าถ้าคนไทยก็มีส่วนหนึ่งที่รู้จักชื่อแบรนด์นี้ อยู่แล้วอืม

ตอนที่ตัดสินใจว่าไม่ได้ละในเมื่อเราชอบบุญตงกี่
ชอบ ข้าวมันไก่เขาแล้วเรา อยากจะมาเปิดในประเทศไทยครับ ครับ
ตอนนั้นมีคู่แข่งอยู่แล้วไหมครับหรือว่ามีเจ้าอื่นที่เป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ไหมครับ?
คิดว่ามีแต่ไม่ใช่เป็นร้านที่มาจาก สิงคโปร์ใช่ สิงคโปร์อ๋อ
เป็นร้านที่เป็นแบรนด์เมืองไทย แล้วคนสิงคโปร์มาเปิด
แล้วเรารู้สึกกลัวกับข้าวมันไก่ประเภทอื่นที่ไม่ใช่ข้าวมันไก่สิงคโปร์ไหมครับ?
เฮ้ยถ้าเราเอามาเปิดข้าวมันไก่มันก็หนึ่งในอาหารยอดนิยมของคนไทยอยู่แล้วนะ

แต่พอได้ไปคุยกับทางทางเจ้าของสิงคโปร์เนี่ย เขาก็จะบอกผมว่าอืม
อันที่หนึ่งนะร้านเราเนี่ยเป็นร้านอาหารจีนไม่ใช่ร้านขายแต่ข้าวมันไก่
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแข็งของเราเนี่ยคือเรามีอาหารอย่างอื่นที่คนมาทานเนี่ยไม่ได้มาทานแต่ข้าวมันไก่นะ
ก็ยังสามารถสั่งอาหารอย่างอื่นทานด้วยได้
อันนี้คือจุด แข็งเราที่ทำให้ร้านข้าวมันไก่ร้านอื่นเนี่ยไม่มี อืม
ก็เขียนอีเมลเข้าไป ก็เล่าให้เขาฟังว่าเราเนี่ยทำธุรกิจร้านอาหารอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปพบ กับทานบุญนงกีมาเป็นเวลาหลายปีอืม
ประมาณ สิบ คนมั้งครับ มีทั้งทีมครัวจีน มี ทีมครัวไก่ แล้วก็ทีม service อืม

ผม train ด้วยเพราะผมชอบทำอาหาร ทำอาหารอยู่

ของ สิงคโปร์ มาเปิดในไทยเนี่ยมันมีความยากอะไรหรือว่าต้องทำใจอะไรไว้เตรียมไว้ไหมคุณเอครับครับ

ประมาณ สอง ปีครับรวมทั้ง ทำร้านทำอะไรเสร็จเนี่ยครับ ประมาณสองปี
จากสาขาแรกไปสาขาสองเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะ

ลูกค้ามาทานหลายคนก็ชอบนะครับ ก็คือเราเนี่ยอยากจะทำรสชาติเนี่ยให้เหมือนสิงคโปร์มากที่สุดอืม
คือว่า ลูกค้าทานที่สิงคโปร์กับทานที่ไทยเนี่ย ต้องเหมือนกัน อืม ครับ

ฮะ เอ๊ะจะต้องเพิ่มน้ำจิ้มแบบไทยหรือเปล่า

อันนี้เป็นแบบที่คิดไม่ตกเลย ครั
พอเปิดใหม่ๆเนี่ยลูกค้าขอเยอะมากเลย
น้องไม่มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไทยเหรอ เอ

ครับ เออ เราก็ยืนกระต่ายขาเดียวว่า จะต้องเอาอย่างเงี้ย
ไปทานที่สิงคโปร์ก็จะมาถามเขาอีก ที่เมืองไทย ทำไมเสิร์ฟน้ำจิ้มแบบนี้ได้ทำไมที่สิงคโปร์คือเขาบอกว่าไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นบุนโนกีละ ถูกต้องอ๋ อ อ๋อ คืออยากคงความเป็นต้นฉบับไว้
แล้วเรื่องการบริหารล่ะฮะการบริหารบริษัทบูตงกีประเทศไทยจำกัดกับการบริหารของบูตงกีที่สิงคโปร์เองอะ เราเราใช้โมเดลเดียวกันไหมเราใช้อะไรเหมือนหรือต่างกันยังไงครับคุณเอครับ
กลางเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือคุมมาตรฐานให้รสชาติของแต่ละสาขาเนี่ยเหมือนกันคืออย่างพวกซอสผัดอาหารจีนน้ำจิ้มทุกอย่างเนี่ยจะออกจากครัวกลางหมด
คือเราจะทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากครัวกลางก่อน คือไปหน้าร้านเนี่ยแค่ไปผัดเพิ่ม
เมื่อไหร่จุดไหนหรือว่าปีไหนจำได้ไหมครับว่าที่เราตัดสินใจว่าเราจะขายแฟรนไชส์ละให้คนไทยด้วยกันนี่แหละมาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์บ้าง
เนื่องจากหนึ่งเขามองว่าเราเนี่ยเปิดมาหลายสาขาแล้ว

ก็เลยคุยกัน หลังจากนั้นผมก็เลยกลับมาคุยกับทีม
เขียนระบบวางแผนว่าจะต้องทำยังไง
คือเราเองเราเราไม่มีความเชี่ยวชาญด้านด้านนี้ครับ ครับ
ก็เรียกเขามาคุยเขาก็วางแผนให้
ทำแผนอยู่ประมาณ แปด เดือน

เพราะว่าจะ ต้องเขียนระบบ training อ๋อ
อะไรเงี้ย ต้องมันละเอียดยุบยิบมากเลย อืม
ตอนแรกผมก็คิดโห มันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายเหมือนเหมือนที่คิด นะครับเออ

จะต้องมีปัญหาอะไรจะต้องดูใจกัน
เราต้องเลือกว่าไม่ใช่ว่ามีแต่เงิน
แล้วก็มาทำว่างงานไม่มีอะไรทำ
ทำอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีกับธุรกิจเรา
เราได้ไปติดตามหรือว่าไปแอบชิม
ครับ ครับ ไปตรวจคุณภาพโดยไม่บอกเขามีไหมครับคุณเอ?
อันนี้เป็นนโยบายของของเราเวลาคนมาซื้อเนี่ยครับ
ว่าหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตรวจไปตรวจร้านเขาเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งครั้ง

แล้วก็มีเป็นให้คะแนนเต็มร้อยเนี่ย ว่าคุณได้เท่าไหร่ อ๋อ ครับ

เรามีไปทั้งบอกกล่าวและไม่บอกกล่าว

ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ให้เขาไปเปิด
แอดพัทยาอย่างเงี้ยไม่ ได้ ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้
สมมุติ ผมสนใจสาขาของบุญตงกีครับ

ผมก็จะไปดูผมเองไปดูทุกสาขา

ใกล้กับสาขาที่เรามีอยู่ไหม
อันที่สองเนี่ยเอ่อลูกค้ารอบๆเป็นยังไง
เป็นหมู่บ้าน เป็น อ่า นักเรียน เป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม

Best case ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ Conservative ไว้ก่อน ทำ conservative ให้เขาดูก่อน
จะมีเรื่องสัญญากับพนักงานที่เราส่งไป train ที่สิงคโปร์ คือเราก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเราก็ส่งไปเราคิดว่าเขาจะอยู่กับเรานาน อืม ครับ ครับ
บางคนเนี่ยมาเพื่อมาเรียนรู้แล้วก็ออกไปไป เปิดร้านเอง ก็คือเอาสูตรเราไปเปิดอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ครับ เรื่องเรื่องพวกนี้ผมว่ากันค่อนข้างยากนะครับครับ โอ้มีอย่าง งี้ครับ มันก็

เพราะว่าร้านบุนดงกีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในห้างสรรพสินค้า

อ๋อครับผมโดนปิด
เริ่มจากครั้งแรกเนี่ยไม่เชื่อหูเลยนะครับ
ที่บอกว่าห้ามคนนั่งทานในร้าน
โหไปไม่ถูกเลยเพราะว่า ไม่เคยทำ เออ

อยู่ด้วยอยู่ด้วยห้าบาทจะ อยู่ยังไง โอ้โฮโอ้โฮ แล้วตอนนั้นเรา เราผ่านมาได้ยังไง หรือเราปรับตัวยัง ไงบ้าง? ปรับ
ห้างก็บอกว่าเขาก็จะมีให้คนมาทำที่ร้าน ตั้งโต๊ะขายครับ

ผมก็ดูแบรนด์ใหญ่แบบเขาเขาทำยังไงกัน
สมมติอย่างแบรนด์ใหญ่เขาทำลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
อะไรเงี้ยครับ เราเราไม่มีอยู่ดีเงินมันช็อตไปเลย ครับ เอ
ก็เห็นเขาทำลด ห้าสิบ กัน เอาทำบ้าง ขาดทุนนะครับ ทำบ้าง
ขายเนี่ยขาดทุนไม่เหลือ อะไร เลยแ ต่ต้อง แต่ต้องการเงินสด แต่ ให้มีกระแสเงินสดเข้ามาหน่อย
ใช่ ครับ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไก่ หนึ่งแถมหนึ่งเออ
เพราะว่า เด็กก็ไม่เก่ง โดนด่าอีก โอ้โฮ ครับ
อ้าว ปัญหารุมเร้ามาก ปัญหารุมเร้ามากตอนนั้น
กว่าเราจะผ่านวิกฤตมาได้ก็หนัก หนาเอาเรื่องเลย ครับครับ
เรื่องเงินสำคัญยังไงบ้างครับ เรื่องเงินทุนเนี่ย
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับคือผมเข้าไปปรึกษากับทางธนาคารกรุงเทพ นะครับครับ อืม
ก็ได้ได้ความช่วยเหลือที่ดีนะครับ ปล่อยเงินกู้ให้กับทางบริษัทบุญทงกีเนี่ย
จนเราเราสามารถขยายธุรกิจไปได้ นะครับอย่างช่วงที่เป็นวิกฤตโควิดเนี่ยอ๋อ
ทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็เห็นใจ ก็มีการช่วยเรื่องว่าอืม
หยุดผ่อนได้นะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ ยครับ ก็ยืดระยะเวลาให้เรา ออกไปได้หายใจ อ๋อ เหรอครับ ครับอื
แล้วแล้วต้องการเงินทุน เพื่อเปิดร้านเนี่ยทางนี้เขาก็พร้อมให้คำปรึกษา อืม
แล้วก็สามารถพร้อมให้ปล่อยวงเงิน กู้ได้ อ๋อ
โอ้โห เรียกว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของบุตงกี ก็ได้เงินทุนนี่แหละมาช่วยเหลือ ครับ

หรือมีลูกค้าของธนาคารก็จะส่งมามามาให้ผมด้วยนะครับ ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าทำแต่ธุรกิจอันนี้ก็คือดูแลกันเหมือนเหมือนเหมือนครอบครัวเลย ครับผม ครับอืม ครับ
คุณเอต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง หรือว่าต้องดูเรื่องไหนเป็นพิเศษที่ต้องระวังเลยมีไหมฮะ?
คือจริงๆเนี่ยร้านอาหารเนี่ยผมว่าหัวใจสำคัญก็รสชาติ

เป็นอะไร ที่จะยอมไม่ได้เลย นะครับ อ๋อ อื ม
พนักงานเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับ ครับ
ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ
เพราะว่าพนักงานเนี่ยเป็นนโยบายของบริษัทอยู่แล้วว่า
เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้บริษัทเราโตไปได้นะครับ
เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีเหมือนเหมือนคนในครอบครัว
ภายในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุญตงกี่
จะมีอะไรให้ให้คนไทยให้ลูกค้าไทยได้ได้เห็นเพิ่มมากขึ้นบ้างไหมฮะ ครับ
ภายในปีนี้เปิดอีก หก สาขาครับ
เพราะว่าเราโชคดีคือเราได้ partner ที่ดี
มีแค่ สี่ เจ้าของ สี่ บริษัท สี่บริษัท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
เป็นธุรกิจอื่นก็ได้ ถ้ามองในฐานะผู้ประกอบการนักธุรกิจแบบคุณเอเนี่ย
อยากจะจะให้เคล็ดลับอะไรหรือว่าเราต้องเตรียมพร้อมอะไร

ต้องสนุกกับงานที่เราจะทำได้ครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยครับ
เราจะขี้เกียจไปดูมันนะครับ นะครั บ อย่างอย่างผมเองส่วนตัวเนี่ย อา
ผมเป็นคนชอบทำอาหาร ชอบ ไปทานร้านนู้นร้านนี้ครับ
เวลาไปตรวจร้านอะไรเงี้ยหรือออกเมนูใหม่ๆหรืออะไรเงี้ย
ครับผมก็จะรู้สึกว่ามันสนุกกับสิ่งที่เราทำนะครับอืม
ไปดูว่าเออรสชาติอาหารอร่อยไหมอะไรเงี้ยครับ
มันก็ทำให้ผมผมสนุกไปกับสิ่งที่ผมทำ
จากที่คุยกับคุณเอมานะครับผมเชื่อว่าทั้งผมเองและคุณผู้ฟังเอง
น่าจะรู้สึกเหมือนๆกันก็คือจะสำเร็จแบบบุญตงกี่ได้เนี่ย
คือต้องทำงานที่เรารักก่อน แล้วก็รักในงานที่เราทำ
นั่นหมายความว่าจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขทุกวันเลยในการทำงาน
อย่างคุณเอเนี่ยคุณเอเขาก็รักในธุรกิจร้านอาหาร
จนนำไปสู่การซื้อแฟรนไชส์ร้านอาหารจากต่างประเทศ
แล้วเขาก็ใช้ความรักความตั้งใจ
เตรียมการว่าจะทำยังไงดีนะให้เจ้าของกิจการในต่างประเทศเนี่ย
เขาเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถเอาร้านนั้นน่ะ
มาเปิดในประเทศไทยแล้วประสบความสำเร็จได้
แม้กระทั่งตอนที่ขายแฟรนไชส์เอง
คุณเอยังบอกเลยมันเหมือนหาแฟนนะ
เพราะว่าต้องดูแลกันไปตลอดดูแลกันยาวๆ
ไม่แปลกใจเลยครับที่วันนี้พวกเราจะได้เห็นบุญตงกี่
ขยายไปถึง ยี่สิบหก สาขา เท่านั้นไม่พอ
ยังขยายไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยครับ
วันนี้ขอขอบคุณคุณเอวิรวัฒน์ทังสุบุตรด้วยนะครับ
กรรมการบริษัทบุนตงกิประเทศไทยจำกัดครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะได้เคล็ดลับเยอะที่สำคัญ
อยากกินข้าวมันไก่แล้วฮะขอบคุณมากนะครับคุณเอครับ

เอาละครับคุณผู้ฟังฮะเราจะกลับมาเจอกันได้ใหม่กับ
เป็นธุรกิจไหนรอติดตามกันด้วยวันนี้สวัสดีครับ
Scale Up brought to you by ธนาคารกรุงเทพ